คุณผู้ชมครับช่วงนี้มาตามความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของโครงการก่อสร้างบ้านพักข้าราชการตุลาการศาลอุทธรภาคห้านะครับ
ก็เป็นโครงการอยู่ที่พื้นที่ของดอยสุเทพอยู่เชิงดอยสุเทพนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ก็ถูกการคัดค้าน การขอให้ยกเลิกกันมาอยู่พอสมควร วันนี้ดูเหมือนว่าก็จะขยายผลต่อเนื่องนะครับ
แต่ว่าดูโครงการนี้ก่อนนะครับโครงการนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับคุณเขมสอน
สารอุทธรภาคห้าเนี่ยท่านย้ายที่ทำการจากกรุงเทพ มาอยู่ที่เชียงใหม่แต่ท่านไม่มีที่ทำการนะฮะ
ก็ไปอยู่ร่วมกับสารอื่นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับจนกระทั่งได้ขอที่ราชพัสดุในการก่อสร้าง
แต่ว่าที่ผืนนี้ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบไร่ ไปอยู่ที่พื้นที่ป่าบริเวณเชิงดอยสุเทพตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมนะฮะ
ท่านก็มีโครงการนะครับเป็นโครงการใหญ่ โครงการมีทั้งบ้านพักสี่สิบเจ็ดหลังอาคารชุดสิบสามอาคาร
เป็นหนึ่งโครงการใหญ่สี่โครงการย่อยอะไรอยู่ในนี้นะครับมูลค่าการก่อสร้างพันกว่าล้านนะครับ
แต่๑๕๐ไร่ที่ได้มาจากที่ราชพัสดุเนี่ยท่านบอกว่าท่านเว้นไว้เลยห้าสิบแปดไร่ ห้ามไปตัดต้นไม้ห้ามไปปลูกสร้างอะไรทั้งสิ้น
แล้วพื้นที่ที่ต้องปลูกสร้างบ้านพักราชการอาคารชุดอะไรจริงเดี๋ยวไปปลูกป่าอะไรให้เพิ่มเติม
ทีนี้พอคนได้ยินข่าวก็แบบโอ้โห มันลุกล้ำพื้นที่อุทยานหรือเปล่าเป็นที่ที่มันสร้างได้ไหม
ตกลงชัดเจนว่าสร้างได้เป็นที่ราชพัสดุได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้อง
แต่ความเหมาะสมควรจะสร้างไหมอันนี้คนแบบโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ นะฮะ ค่ะ
ทางกองทัพบกก็บอกว่าก็ไม่ใช่ที่ของกองทัพบกแล้วตรงนี้นะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อยังมีการเดินหน้าก่อสร้างอยู่
เพราะว่าทางสารอุทธรภาคห้าท่านก็บอกว่าท่านก็จำเป็นต้องใช้
แล้วตามโครงการต้องเอาให้เสร็จสิ้นในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้แล้วนะครับ ค่ะ
วันนี้มีตัวแทนประชาชนชาวเชียงใหม่ ออกมาเรียกร้องให้ยุติและยกเลิกโครงการนี้นะครับ
โดยมีสามคนที่ตัดสินใจเดินเท้าจากเชียงใหม่มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
จะมาขอพบมาเข้ายื่นหนังสือต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายมนตรีและหัวหน้าคณะคสชเพื่อให้ใช้ คำสั่งตามมาตราสี่
ในอำนาจของหัวหน้าคอสช ให้ยกเลิกโครงการก่อสร้างบ้านพัก
ข้าราชการตุลาการของศาลอุทธรภาคห้าและให้คืนพื้นที่ป่าบริเวณนั้น
ให้ทำการฟื้นฟูสภาพป่าให้กลับมาเป็นป่าเช่นเดิม
การขอคืนพื้นที่ของบ้านพักศาลตุลาการเนี่ยในส่วนที่กินเข้ามาในเขตป่า
ดอยสุเทพเนี่ยยังคงยืนยันในจุดเดิมนะครับเรา
เราแยกกันนะฮะคือผมถือว่าเป็น ตัวแทนของคนเชียงใหม่ซึ่งเป็นตัวของตัวเองนะฮะทั้งสามคน
แล้วก็ในส่วนของเครือข่ายเขาก็ดำเนินการของของกลุ่มเครือข่ายไปนะครับ
โดยที่มีเป้าหมายเดียวกันนะครับ
กริจเยี่ยมเมธากรหนึ่งในผู้ที่เดินทางมาเนี่ยหนึ่งในสามเนี่ยนะฮะ
บอกว่าจะใช้เวลาเดินเท้าประมาณสิบห้าวันก็คือไม่เกินยี่สิบเมษายนนี้
น่าจะถึงกรุงเทพมาขอเข้าพบพลเอกประยุทธ์เพื่อยื่นหนังสือตามที่ตั้งใจ
ส่วนวันนี้ค่ะที่ห้องประชุมคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ก็มีกลุ่มนักวิชาการตัวแทนภาคประชาชนชาวจีนใหม่เขาจัดเสวนากันนะคะ
หัวข้อบ้านพักตุลาการในมุมมองทางนิเวศ
ในวงเสวนาหารือถึงข้อกฎหมายโครงการก่อสร้างบ้านพักในพื้นที่ราชพัสดุและพื้นที่ป่า
ห้า แม้ว่าจะขออนุญาตถูกต้อง
แต่ไม่ได้ถามหรือทำประชาพิจารณ์คนในพื้นที่เลย
ทำให้ประชาชนบางส่วนไม่เห็นด้วย
แล้วก็ยังเห็นด้วยกับท่าทีของพลเอกประยุทธ์นะคะ
ที่สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไป
ศึกษาข้อมูลและพิจารณาความเหมาะสมของโครงการ
ล่าสุดเนี่ยค่ะทางเครือข่ายได้รับการประสานงาน
จากพันตรีโสพลพักเกษม
ว่านายกรัฐมนตรีสั่งให้มีการเจรจา ครับ
เพื่อหาข้อยุติตามข้อเรียกร้อง
ในวันที่ เก้า เมษายนนี้นะคะ
ที่ห้องประชุมกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ค่ะ

ว่าผลวันนั้นจะออกมาอย่างไรนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับ มีรายงานข่าวจากทางศาลยุติธรรมนะครับ
ท่านก็ได้ชี้แจงถึงกรณีที่มีสื่อสังคมออนไลน์ได้เผยแพร่ข้อความ
บอกว่าสารยุติธรรมจะดำเนินคดีกับผู้ที่วิจารณ์เรื่องการก่อสร้างบ้านพักตุลาการที่จังหวัดเชียงใหม่
โดยบอกว่าจะฟ้องดำเนินคดีในความผิดฐานหมินสาร กับผู้ที่โพสต์ข้อความแล้วก็เรียกโครงการนี้ ว่าเป็นหมู่บ้านป่าแหว่ง
ทางสารยุติธรรมยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงนะครับ
สารยุติธรรมหรือว่าตุลาการไม่มีนโยบายใดทั้งสิ้นที่จะสร้างความขัดแย้งกับประชาชน
ในประเด็นเรื่องของความเหมาะสมไม่ได้คัดค้านว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ก็สร้างไปแล้วเสร็จกว่าร้อยละเก้าสิบแล้วด้วยนะคะ
ว่าจะเสร็จเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะก็จะ
เป็นบ้านพักข้าราชการตุลาการ สองร้อย คนจาก เจ็ด หน่วยงาน
คือชาวบ้านเขาบอกว่ามันเป็นพื้นที่ลาดเอียงกันไฟป่า
ก็เลยไม่น่าจะเหมาะสมในการสร้างบ้านพักแบบนี้นะคะ